มาฝากคุณผู้ชมหลายข่าวด้วยกันนะฮะ
หลายคนนะคะพออยากจะได้สัตว์เลี้ยงเนี่ย

เพราะว่าเขาก็จะมีโซนขายสัตว์ลงสัตเลี้ยงต่าง

สุนัขมีอาการซึมอ้วกเยอะมากจนเขาต้องพาไปหาหมอ
สุดท้ายถึงรู้ว่าสุนัขติดโรคสุนัขเป็นโรคอะค่ะ

นางสาวเอื้อมพรสุวรรณปานผู้เสียหายพร้อมกับสามี
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจเลย
หลังจากซื้อสุนัขพันธ์ปอเมอเรเนียน
วัยสองเดือนสิบห้าวันในราคาสี่พันบาทให้กับลูกสาว
ซื้อมาวันที่สิบสองพฤษภาคมห้าโมงเย็น
พอเอากลับมาถึงบ้านผ่านไปเนี่ยพอตอนห้าทุ่ม
อยู่เจ้าหมาปอมตัวนี้ค่ะมันก็ซึม
แล้วก็อ้วกเป็นน้ำสิบรอบเลยรีบพาไปหาหมอที่คลินิกเลย
หมอบอกว่าหมาติดเชื้อพาโวไวรัสค่ะ
พอเอาเจ้าหมาตัวนี้ไปร้านที่ซื้อมาเพื่อคุยกับเจ้าของ
เจ้าของบอกว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมารับผิดชอบ
หน้าที่เขามีอย่างเดียวก็คือขายแต่เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ให้ก็แล้วกัน
ทีนี้ทางผู้เสียหายบอกว่าไม่ขอเปลี่ยน
เพราะว่าถ้าตัวที่ซื้อมาติดเชื้อแล้วตัวอื่นจะไม่ติดเหรอ
พอสอบถามเขาก็บอกว่าหมาที่ร้านฉีดวัคซีนหรือเปล่า
เขาบอกไม่ได้ฉีดแล้วก็แนะนำด้วยว่า
หลังจากซื้อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ค่อยเอาหมาไปฉีดวัคซีนเองกันแล้ว
กัน คุณหมอเขาบอกว่าติดโรคนี้มันสาเหตุมาจากอะไร
น่าจะมาจากมันเป็นเชื้อไวรัสอะค่ะ
คือจะสัมผัสได้โดยการที่สุนัขเนี่ยไปดม
ดมแล้วก็ไปสัมผัสกันไปดมอุจจาระแล้วก็
แล้วก็ไออาเจียน จากตัวอื่นแล้วมันก็จะติดกันหมด
บอกก่อนพาโวไวรัสหลายคนอาจจะงงมันคือโรคอะไร
มันคือโรคลำไส้อักเสบที่เกิดขึ้นจากไวรัสที่ชื่อว่าพาโวไวรัสเนี่ยแหละค่ะ
ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะแพร่ระบาดได้นานด้วย
อาการหลักเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางเดินอาหารนี่แหละค่ะ
มันก็จะอ้วกท้องเสียเป็นเลือด
เพราะว่าไวรัสไปทำลายเซลล์ของผนังลำไส้

ทีนี้พอผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วเนี่ย
กองสวัสดิภาพสัตว์กรมประสุทธิ์แล้วก็ตำรวจสนบางซื่อ
ไปที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงที่เขาไปซื้อหมาพันปอมตัวนี้มานี่แหละ
เจ้าของร้านบอกว่าเขาก็รับหมามาขายอีกทอดนึงเหมือนกัน
ไม่ได้เป็นต้นทางก็ไม่รู้หรอกว่ามันติดเชื้อมาหรือเปล่า
ตอนขายให้กับผู้เสียหายหมามันก็ปกติดีไม่ใช่เหรอ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าร้านเองก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนให้กับหมาทุกตัวหรอก
ไม่ใช่หน้าที่อะที่ไหนเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละเถียงด้วยนะ
แล้วใครมาบอกว่าร้านไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำหมากินล่ะ
อย่ามาพูดมั่วแล้วก็เอาอาหารที่เขาเอามาให้หมากินเนี่ยนะ
เออเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นอย่างละเอียดแหละ
นำสุนัขสามตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลสัตว์ย่านสายไหม
หนึ่งทารุณกรรมสัตว์และสองคือช่อโกง
ก็เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของร้านมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบสภาพร่างกายสัตว์เนี่ย
พบว่าหมาของร้านนี้มันป่วยเป็นเชื้อพาโวไวรัสทำให้ลำไส้อักเสบจริง